ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยเรายังตามต่อนะครับ
ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะฮะ
วันนี้เจ็ดวันพอดีนะครับสำหรับการเกิดเหตุ
ช่วงนี้แหละคืนยี่สิบสี่กุมภาพันธ์พระหัสบดีที่แล้ว
หลังจากที่คุณแตงโมนิดาพลัดตกลงไปจากเรือลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปเนี่ย
ตามคำให้การของห้าคนบนเรือ โดยเฉพาะคุณกติกผู้จัดการส่วนตัว ค่ะ
ทุกคนยืนยันว่าพยายามหาแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยนั้นหน่วยนี้
แต่เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้อยู่แถวท่าเรือแถวจุดที่เขาค้นหากัน
เขาฝากเรือจอดเรือไว้ที่นี่ และคุณกติกบอกว่าได้แจ้งข่าวเรื่องนี้
ก็เห็นภาพคุณโบทีเคไปที่นั่นด้วย ใช่ค่ะ เสื้อสีเขียว
ดังนั้นคุณโบทีเคก็เป็นอีกหนึ่งคนสำคัญในฐานะพยานนะคะที่ ตำรวจบอกว่าต้องคุยด้วย ครับ
ความจริงเราก็พยายามติดต่อคุณโบทีเคเพื่ออยากจะขอพูดคุยว่าเออ
วันนั้นมันได้รับแจ้งเหตุแบบไหนอะไรยังไงไปช่วยเหลือยังไงกันบ้างเนี่ย
แต่คุณโบเองก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลหรือว่าพูดคุยกับใครเลย
มาให้ข้อมูลกับสพเมืองนนทบุรี ค่ะ
แล้วก็เดินทางมาถึงเมื่อประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณโบสุรัตนาวีสุวิพรหรือว่าโบไทอัมคิงดอม
นะฮะ กำลังเดินทางไปสภ.เมืองนนท์แล้วนะคะ ขอให้โบเดิน กำลังเดินทางไปสภ.เมืองนนท์แล้วนะคะ
ขอให้บัวเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
นี่ฮะ ค่ะโพสต์แจ้งว่ากำลังไปสภ.เมืองนนทบุรี
ไม่ใช่แค่โพสต์แจ้งอย่างเดียวแล้วก็บอกเอาไว้ในคลิปนะคุณเขียนมาสอน
เขียนกำกับด้วยค่ะบอกว่าโพสต์ไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
เพราะทีแรกเนี่ยมีข่าวว่ามาวันไหนกันแน่จะมาหรือไม่มา
ตำรวจติดต่อได้หรือไม่ได้ยังไง ค่ะ ใช่ไหม
เมื่อเช้าถึงขั้นมีข่าวว่าตำรวจบอกติดต่อไม่ได้ ค่ะ
คุณโบบอกก็นัดไว้ช่วงเย็นไง ค่ะ นี่แล้วกำลังเดินทางมาแล้ว
นี่ฮะทุกผู้ชมครับจากนั้นสักประมาณสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
คุณโบทีเคก็มาถึงสพเมืองนนทบุรีนะฮะ
มีทนายความแล้วก็สามีเดินทางมาด้วย
เพื่อมาให้ข้อมูลให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ในฐานะพยานแวดล้อมในคดี
หลังเป็นบุคคลที่ปรากฏในภาพในกล้องวงจรปิด
นี่นะฮะคุณกติกบอกว่าไปรวมตัวกันที่นั่น

เพื่ออธิษฐานตอนที่คุณแตงโมเนี่ยตกเรือไปแล้ว
ตอนที่เดินทางมาถึงนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็แน่นอนว่าทุกคนก็อยากจะถามข้อมูล
ไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนก่อน
เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยคงจะได้คุยกัน

ทีนี้พอได้รับแจ้งจากกระติก ก็เลยรีบเดินทางมา
ส่วนรายละเอียดที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวคงต้องรอฟังว่าคุณโบทีเคเนี่ย
จะให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนว่ายังไงหรือว่าจะออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชนว่ายังไงบ้าง ค่ะ
เอาดูล่าสุดที่สพเมืองนนทบุรีหน่อยนะครับณขณะนี้
ผู้สื่อข่าวของเราก็กำลังรออยู่ ยังไม่ออกมา ใช่ค่ะตั้งแต่เย็นนะคะ
จนถึงตอนเนี้ยครับสองทุ่มสิบเก้านาทีอะค่ะ มาถึงสักประมาณเอาบ่ายสามครึ่ง
ตีสักบ่ายสี่ที่คุณโบทีเคบอกว่านัดตำรวจเอาไว้ โมงเย็นจนถึงตอนนี้
สองทุ่มสี่ชั่วโมงหน่อยสี่ชั่วโมงกับอีกยี่สิบนาที
เดี๋ยวถ้าคุณโบทีเคออกมาแล้วมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เราให้ท่านฟังทันทีครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าประเด็นการพูดคุยกับคุณโบทีเคเป็นประเด็นสำคัญในวันนี้ที่คนรอดูคนรอฟังนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นสำคัญเป็นประเด็นเนื้อเลยก็คือเรื่องทางคดีที่คนรอฟังจากการแถลงของตำรวจ
ช่วงต้นของรายการเราเล่าไปแบบสรุปย่อ ใช่ครับ
ช่วงนี้เอาแบบเนื้อเนื้อแบบรายละเอียดทุกประเด็นกันเลยดีกว่าค่ะ ครับ
สำหรับเรื่องทางคดีนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรได้ชี้แจงขั้นตอนการทำงานของตำรวจ
รวมไปถึงประเด็นคลิปสุดท้ายของคุณแตงโมที่มีการร้องเพลงบนเรือและมีการตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะมีเสียงผู้ชายอยู่บนนั้น ครับ
มีการเรียก มีการพูดอะไรบางอย่างที่มันเป็นประเด็นชาวเน็ตสงสัยอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกรณีไฟที่สะพานพระรามแปดตกลงเปิดปิดกี่โมงอะไรยังไง
ประเด็นเรื่องของการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของเพื่อนทั้งห้าคนบนเรือ
เดี๋ยว ฟังคำ แถลงจากทางผู้บัญชาการตำรวจ ภูธรภาค หนึ่งค่ะคดีนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้
เชิญท่านรองผู้บัญชา ก็ตอนนี้ก็รอคำตอบจาก คุณกติกอะคุณกติก นะครับ
ว่าว่าเสียงผู้ชายที่ตะโกนเข้ามาเนี่ย เป็นใครนะครับ
ถ้ายังไม่ตอบมาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเชิญมาออกหมายเรียกมานะครับ
บนเรือมีหกคนนะฮะนะครับ ก็ก็มีมีแค่นั้นนะฮะ
เรื่องเสียงของผู้ชายในคลิปสุดท้ายของคุณแตงโมที่ร้องเพลงบนเรือ
ครับตำรวจบอกว่าต้องคุยกับกระติกอืม
จะถึงขั้นต้องออกหมายเรียกอะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่ต้องเรียกกระติกมาคุย
ครับ ต้องเรียกมาถามประเด็นคลิปนี้นะคะ
ที่มีเสียงเหมือนแบบเสียงผู้ชายแทรกเข้ามาที่ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกต
ส่วนแซน คนสุดท้ายที่อยู่กับคุณแตงโม จะถือว่า ต้องแจ้งข้อหาไหม
เออ เข้าข่ายประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไหม
ครับ ประเด็นนี้ตำรวจบอกว่าได้มีการสอบปากคำแซนอย่างละเอียดนะคะ
ดูสภาพเรือการวิ่งของเรือว่าคำพูดของแซนเชื่อถือได้หรือไม่
ก็นำเรือออกแบบนี้อันนี้คือภาพตอนนำแซนไปจำลองเหตุการณ์
แตงโมตกเรือช่วงที่โรเบิร์ตเป็นคนขับเรือค่ะ
ตำรวจยืนยันย้ำว่าโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือขณะที่คุณแตงโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
ดังนั้นแน่นอนคุณโรเบิร์ตถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะคะ ทั้งเรื่องของการไม่มีใบขับเรือ ทั้งเรื่องของความประมาทนะคะ ก็อาจจะเป็นในลักษณะข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ทำตามพยานหลักฐาน ส่วนการเรียกคุณโบทีเคมาสอบปากคำ
อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ ตำรวจบอกว่าให้ใช้คำว่าเป็นการเรียกมาสอบปากคำ ครับ
ในฐานะพยานนะคะในฐานะพยานเพราะว่าคุณกระติกเนี่ยโทรหาคุณโบทีเคเป็นคนแรก
ตอนนี้เนี่ยทางฝ่ายสอบสวนนะฮะเขาก็สอบสอบคุณแซนอย่างละเอียดนะครับ
ว่า ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับแล้วเราก็ ดูประกอบหลายๆเรื่องนะครับ
ขณะที่เอ่ออยู่ในสภาพวันเกิดเหตุจริง มันน่าเชื่อไหม น่าเชื่อที่เขาเอ่อ
คำพูดเขาเนี่ยกับสภาพความเป็นจริงผมถึงได้นำเรือกับนำคนจริงๆเนี่ย
ทดลองวิ่งในสภาพความเป็นจริงในความเร็วจริงในเวลา เวลาจริง
คุณโบทีเคก็หนึ่งก็เป็นเพื่อนเพื่อนกับคุณโมนะครับแล้วก็
เพื่อนคุณกติกด้วยนะครับ ก็ต้องมา ทำไมคุณกติกถึงได้เลือก
โทรหา หาคุณโบเป็นคนแรก ยังยังตอบไม่ได้นะครับเราจะเรียกคุณคุณ
คุณโบทีเคมาให้การวันนี้ว่า ว่าคุณกติกโทรหาเป็นคนแรกเนี่ย
พูดว่าอะไรคุยอะไรกันนะครับ ก็ต้อง แทนที่จะเลือกโทรหาตำรวจ
นั่นนะครับนั่นนะครับ ถ้าถ้าคนใดคนหนึ่งพูด
พูดการยิ่งยิ่งพูดให้การ เราเราเขาติดต่อไปถึงใครเนี่ย
เราเรียกมาหมดนะครับ หลายประเด็นนะคะ มาดูประเด็นนี้กันหน่อย
ว่าเรือกระชากหรือเปล่า คุณแตงโมตกลงไปเพราะว่าขับเรือแบบกระชากหรือเปล่า
ครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่าการทดลองนำเรือไปจำลองเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
ตรวจสอบเรื่องของโทรศัพท์มือถือถึงจะพิสูจน์ว่าคุณแตงโมตกจุดไหน
เส้นทางและการจำลองเหตุการณ์ก็จะต้องเป็นไปตามคำให้การของพยาน
ครับ สิ่งต่างเหล่านี้จะนำไปประกอบในสำนวนคดีนะคะ
ดังนั้นกระชากไหมขับเรือกระชากไหม ตำรวจก็ไม่ได้ตอบชัด อืม
ถ้าเกิดว่าพยานที่อยู่บนเรือบอกว่าไม่ได้กระชาก ก็จะไม่ได้ทดสอบการกระชากไงคะ
เพราะว่าเป็นการทดสอบตามคำให้การของพยานที่อยู่บนเรือ
ทีนี้ค่ะพยานที่ไปด้วยกัน บางคนบอก ไม่เห็นคุณแตงโมเข้าห้องน้ำที่ร้านอาหาร
บางคนบอกว่าคุณแตงโมไม่ได้เข้าห้องน้ำในร้านอาหารจริง
บางคนก็ถามว่าถ้าไม่ได้เข้าห้องน้ำในร้านอาหารจริงแล้วเนี่ย
คนเราจะอั้นปัสสาวะได้นานขนาดไหนอืม
เพราะว่าหลังจากร้านอาหารขึ้นเรือแล้วเกิดเหตุเนี่ย
มันก็ไม่ได้นานมากถึงขั้นที่ว่าจะอั้นปัสสาวะไม่ได้เลย ตำรวจตอบว่ายังไงรู้ไหมคะ
ตำรวจบอกว่าก็เดี๋ยวให้คุณหมอเรื่องของกระเพาะปัสสาวะ

ดังนั้นตรงนี้ก็ยังไม่มีคำตอบเดี๋ยวรอคุณหมอรอแพทย์ก่อนนะคะ
ประเด็นสงสัยว่าถ้าคุณแตงโมปัสสาวะท้ายเรือจริงๆมีคราบปัสสาวะที่ท้ายเรือไหม
เออมีไหมตรงนี้นะคะที่ว่าไปนั่งตรงแถวบอร์ดแถวแผ่นอะไรตรงนั้นใช่ไหม
ให้ตำรวจบอกว่าทางพิสูจน์หลักฐานเก็บรายละเอียดทั้งหมดไปแล้ว ครับ
ตรวจอยู่อยู่ในแล็บขอเวลาหน่อยเพราะต้องใช้เวลาร อผลตรวจ
ส่วนผลตรวจเลือดก็ยังนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ผลตรวจเลือดก็ยังไม่ออกมานะคะ ยังค่ะรอค่ะ รอผลตรวจเหมือนกัน อืม
ส่วนบาดแผลที่ขาของคุณแตงโมก็ได้ถามแพทย์นิติเวทย์
แล้วก็ดูว่าเอาใบพัดเรือไปตรวจกับบาดแผล อันเนี้ยจะลองดู ครับ
ว่าใบพัดเรือถ้าเอาไปทาบกับบาดแผลที่ขาขวาที่ยาวประมาณสักฟุตหนึ่งของคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
ถ้ามันทาบแล้วมันเข้ากันอะอืม
มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเกิดจากใบพัดเรือ อืม
แต่ว่าเบื้องต้นข้อมูลที่มีตอนนี้ค่ะ มีแค่ว่าบาดแผลเกิดจากของแข็งมีคม
แค่นี้เลยคุณผู้ชม นิติเวชบอกว่าบาดแผลเกิดจากของแข็งมีคม ครับ
นี่นะคะตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งค่ะ
เกิดจากความประมาทของใครบ้างนะคะทุกอย่างจะต้องละเอียดรอบคอบ
ทำตามข้อกฎหมายและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ส่วนการสอบปากคำในจ๊อบ
คุณผู้ชมหลายท่านก็สงสัยทำไมนานเมื่อคืนสอบจนดึกดื่นเลย
เหมือนกับอุ้ยจ๊อปนี่โดนสอบนานกว่าใครเพื่อนเลยนะอ่า
นานที่สุดเลยนะทำไมนานอะ ตำรวจบอกว่ามันก็เป็นเทคนิคของการสอบสวนนั่นแหละ ครับ
ตำรวจยืนยันว่าคือทำงานแบบโปร่งใสแน่นอน ครับ
ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแน่นอนผบตรก็กำชับมานายกรัฐมนตรีก็กำชับมา
ตำรวจไม่กดดันนะแต่จะทำทุกอย่างตามหลักฐานอย่างเป็นธรรม
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะครับส่วนประเด็นนี้นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาถาม
ถามกันเยอะเลย อ่า ถามตั้งแต่ช่วงต้นของรายการแล้ว
มันมีข่าวว่ามีหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมที่อยู่บนเรือ
มันจริงไหม บริจาคให้โรงพักเพื่อให้มีการจัดแจงสถานที่มา กราบขอขมาอะไรกันเนี่ยมัน จริง ไหม
ได้รับคำยืนยันมาว่าไม่จริงนะคะไม่จริงเลย
การที่ออกมาพูดแบบนี้มันให้ร้ายบุคคลอื่นเสียหายนะ

ขอเตือนเลยอย่าให้ข้อมูลในลักษณะที่มันเป็นความเท็จอะค่ะ กับเรื่อง ภูมิพล

ผมขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ
การให้การที่มีผู้ไม่หวังดีนะครับ
ไปปล่อยข่าวหรือโพสต์ข่าวหรือ ออกข่าวไปว่า
มีการให้เงินจำนวนสามล้านกับผู้กำกับสภ.นนทบุรีนะครับ
มันเป็นความผิดแล้วมันเป็นความเสียหาย

เราต้องทั้งหมดเนี่ยเราจะไม่ทำตามความรู้สึกนะครับ
ซึ่งวันนี้นะคะได้มีการเรียกพยานแวดล้อม
หรือพยานที่เกี่ยวข้องมาสอบเพิ่มเติมอีกแปดปากนะคะ
ซึ่งก็เป็นในลักษณะของพยานแวดล้อมค่ะ
ส่วนจะเป็นพยานที่เห็นวินาทีที่คุณตังโมตกเรือไปหรือเปล่าเนี่ย

เขาบอกว่าขอใช้คำว่าเป็นพยานแวดล้อม
คือยังไม่ใช่เป็นคนที่โอ้โหบอกฉันเห็นผมเห็น

ส่วนพยานที่อยู่บนเรือก็สอบปากคำไปแล้ว

จำลองเหตุการณ์ไปแล้ว รวม

รวมแล้วสอบไปแล้วยี่สิบเก้าปาก

ก็คือสองคนเดิมที่เรารู้กันมาตั้งแต่ต้น
ก็คือคุณปอและคุณโรเบิร์ต
เพราะเป็นสองคนที่สลับกันขับเรือ

แล้วก็เป็นเรื่องของการไม่มีใบอนุญาตขับเรือ

ลำที่เกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่ทดลอง

ช่วงเวลาเกิดเหตุที่คุณแตงโมตกลงไป
คือช่วงยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที
ถึงยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที

ดังนั้นเรื่องทางคดีที่ฟันทงได้

ซึ่งจะขยายผลได้มากน้อยต่อไปอย่างไรเนี่ย

นี่คือการแถลงล่าสุดในวันนี้ของตำรวจนะครับ
ใช่ค่ะก็คือเนี่ยค่ะเราให้ข้อมูลคุณผู้ชมแบบละเอียดเลย

คุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราบอกว่า

เพื่อนดารานักแสดงของคุณแตงโมเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากว่า
วันนี้ตำรวจจะแถลงใช่ไหมวันนี้ตำรวจจะแถลงใช่ไหม
แต่เท่าที่ให้ข้อมูลคุณผู้ชมไป

หมายความว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่เราต้องตามต่อจากทางเจ้าหน้าที่
หลายประเด็นที่บอกว่ายังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ยังต้องรอคุณหมอยังต้องรอตรวจสอบเพิ่มอะไรแบบนี้มันยังมีอีกหลายเรื่องนะคะ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งท่านบอกว่า

แต่ในระยะเวลาในกรอบตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ถือว่ายังมีเวลาในการที่จะทำงานต่อ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปแบบล่าช้าจนถึงสามสิบวันเก้าสิบวัน

ก็จะทำให้เร็วที่สุดตามหลักฐานที่มี

คือในช่วงที่มันเกิดเงื่อนงำ

เหมือนที่เราคุยกันมาเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน

แล้วก็บอกกันว่ามันเกิดอย่างนั้นอย่างนี้

มันอาจจะไม่มีความสงสัยเท่านี้ ใช่ค่ะ

คืน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ต่อเนื่องที่จะเข้าสู่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์

ถ้าทุกคนบนเรือห้าคน
ไม่มาอยู่ตรงอู่จอดเรือตรงนี้
แล้วอยู่ตรงท่าเรือที่จุดเกิดเหตุ
แล้วพบตำรวจแล้วบอกว่ามันเกิดอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น

เพราะว่ากว่าเพื่อนทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือที่เกิดเหตุ
ไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจข้ามวันนะคะ

แล้วก็ที่อยู่ตรงนั้นก็มีแค่คุณแซนคนเดียว
แล้วก็พูดจาวกวนโวยวายตำหนิเจ้าหน้าที่ว่ามาช้า เขียนชื่อคนตกน้ำให้ตำรวจ เขียนแค่คนเดียวด้วยชื่อที่เขียนให้เขียนว่าแตงโมภัทรธิดาไม่ได้เขียนชื่อคนอื่น ให้ด้วย แล้วแต่ก็ไม่มีใครลงมาช่วยสักคนเลยจนเช้า
คือเย็นค่ำยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะฮะ ข้ามวันไปเลยอะค่ะ แล้วก็พบว่ามีข้อมูล ไปติดต่อทนายความก่อน ค่ะ
ซึ่งทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดก็บอกว่ายอมรับว่าเขาติดต่อผมจริง
แต่ผมไม่รับทำคดี ก็ปรึกษาไปอะไรไปก็บอกไปว่าเออถ้าเป็นแนวแบบนี้มันก็จะมีข้อหาแบบนั้นแบบนี้
คนก็เลยยิ่งสงสัยว่าเอ้า ก็ถ้าเพื่อนตกน้ำแล้วไม่ได้มีอะไรที่มัน ผิดแผกพิษดารกว่านั้นเนี่ย

คือเพื่อนของคุณตังโมที่อยู่บนเรือด้วยกันอีกห้าคนเนี่ยนะคะก็ต้องยอมรับนะคะ
ว่าสิ่งที่สังคมสงสัยและตั้งข้อสังเกตหลายอย่างมันก็เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของทุกท่านนั่นแหละค่ะ
หลังจากเกิดเหตุนะคะสิ่งที่คุณทำหลังจากเกิดเรื่องนั่นแหละค่ะ
มันเลยกลายเป็นข้อสงสัยถ้าตรงไปตรงมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้า
ตั้งแต่ต้นให้ข้อมูลกับตำรวจตั้งแต่วินาทีแรก
เรื่องมันอาจจะไม่บานปลายขนาดนี้ก็ได้
ก็คุณก็อาจจะพูดจริงนั่นแหละนะใช่ไหมเพียงแต่ว่าไอ้ที่หายไปเนี่ยใช่ไหม
อย่างหนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ยทุกผู้ชมครับ
เราได้รับข้อมูลมานะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์
ได้รับข้อมูลว่า สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้ากุมภาพันธ์ ก็คือวันรุ่งขึ้นหลังเกิดเหตุ ค่ะ
ที่เขาไปอธิษฐานกันก่อนที่อู่จอดเรือใช่ไหมอย่างกติกก็บอกว่าสักตีสี่ก็กลับไป
เผื่อแตงโมจะกลับมาบ้าน แล้วเย็นเย็นค่ำถึงไปหาตำรวจกันเนี่ย
แต่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้ากุมภาพันธ์ มีห้าคนบนเรือปอจ๊อปโรเบิร์ตกติกและแซน
มาที่ร้านอาหารอิตาลีแห่งหนึ่ง แถว คลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพ
มาพูดคุยกับผู้ชายผู้หญิงคู่นึง ทีแรกเราได้รายงานมาเราก็เอ๊ะ
จริงไม่จริงอย่างไรก็ลองไปสอบถามร้านอาหารอิตาเลียนแห่งนี้นะครับ
ยอมรับว่ามากันจริงนะฮะ เหมือนกับมาพบทนายความหรือว่ามาพบใครอะไรยังไงก็ไม่รู้ ค่ะ
สั่งอาหารทานคุยกันอยู่พักใหญ่ก่อนจะแยกย้ายกันออกไป
จนกระทั่งเย็นวันเดียวกัน สิบเจ็ดนาฬิกา มีกระติกมีจ๊อปมีปอโรเบิร์ต
มาพบทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวบางบัวทอง
นนทบุรีถ้าท่านผู้ชมจำได้ในวันนั้น
ทนายสิทธายังคุยกับเราอยู่ที่เราสอบถามไปนะฮะ
ทนายตั้มก็ยอมรับว่าได้เจอเจอได้สอบถาม
พูดคุยกันจริงแต่จะเจอหรือไม่เจอแบบไหน
หรือว่าจะโทรศัพท์อะไรยังไงเดี๋ยว ต้องรอทนายตั้มเขา

มันมีรายงานว่าเขาได้เจอได้พูดคุยกันจริง
ซึ่งทนายตั้มบอกว่าความเห็นไม่ตรงกันอืม
ตัดสินใจไม่รับเป็นทนายความให้กับกลุ่มเพื่อนคุณแตงโม
ห้าคนบนเรือค่ะแต่ก็ให้คำปรึกษาไปในแง่ของคดี
อย่างเช่นว่าถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้
ลักษณะแบบนี้มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้อหาแบบไหน
อะไรยังไงบ้าง อืมไหนไหนพี่อุ๋ยก็พูดถึงทนายตั้มนะคะ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดดิฉันขอเล่าประเด็นนี้ต่อเนื่องเลยก็แล้วกัน
ทนายตั้มบอกแบบนี้คุณผู้ชมเมื่อคืนทำไมฮะ
กลับเข้าบ้าน อยู่ดีลูกสาวก็วาดภาพค่ะ ครับ อ่า
วาดภาพผู้หญิงคนนึงแล้วก็ทิ้งเอาไว้ในบ้านอะเนาะ
ทนายตั้มไปดูคล้ายคุณแตงโมมากเลย
ลูกสาววาดนะคล้ายคุณแตงโมมากเลย
ทนายตั้มบอกว่าอยากจะไปถามลูกสาวว่าวาดรูปใครอะลูก

ทนายตั้มก็เลยรู้สึกเออมันก็แปลกอะรู้สึกขนลุกเบาเหมือนกัน
นอนไม่หลับทั้งคืนเลยคุณผู้ชมภาพนี้ค่ะ
สุดท้ายทนายตั้มทำยังไงรู้ไหมคะ สายวันนี้ ครับ
อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโม สิบเอ็ดโมงนะคะ อืม
นี่ค่ะแล้วก็บอกว่า คือเอาจริงนะที่ผ่านมาก็สนิทกับคุณแตงโมนะครับ
คุณแตงโมเคยมาที่บ้านเคยมากินข้าวกับลูกสาวนะ
แล้วมันบวกกับลูกสาววาดภาพที่คล้ายคุณแตงโมมากเลยอะ อืม
วันนี้เลยตัดสินใจว่าขอไปดูหน่อยสิไปดูหลักฐานสำคัญก็คือ
เรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุอยากจะร่วมพิสูจน์ความจริง
ว่าแผลที่เกิดขึ้นที่ขาของคุณตังโมเกิดจากอะไรกันแน่
ทนายตั้มคือเดินดูรอบเรืออย่างละเอียดเลยนะคะ ทนายตั้มก็บอกว่าเอ๊ะ
ใบพัดเรือแน่แน่เลยอะที่ไปโดนขาของคุณตังโมครับ
เอ๊ะลองดูอีกทีอ้าวมันไม่น่าจะใช่นะถ้าใบพัดเรือ
แผลมันไม่น่าจะเป็นแผลแบบแผลเดียวตรงตรง มันน่าจะเป็นแบบแผลที่ลุยกว่านี้
หรือว่าหลายแผลกว่านี้เพราะใบพัดมันหมุนตลอดเวลาเนอะ
อันนี้มันเหมือนกับเฉือนไปชึกนึง ทนายตั้มเลยบอกอืมที่เขาว่ากันว่าเป็นใบพัดเรือ
มันไม่น่าจะใช่แล้วทนายตั้มเลยบอกแบบนี้ค่ะ หรือว่ามันจะเป็นฟินที่เป็นลักษณะเป็นครีบ
อยู่ใต้แกนของใบพัดเรืออีกทีอะค่ะ นี่ข้างล่างนี่เห็นไหมฮะนี่นี่นี่
นายตั้มบอกว่าขอตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะถ้าคุณแตงโม ตกเรือจากด้านข้างหรือท้ายเรือ
ที่มีความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอกาสที่จะถูกดูดเข้าไปใต้ท้องเรือ อืม
มันยาก ดังนั้นน่าจะเป็นไปได้ว่าไปโดนฟินที่มันอยู่ข้างล่างมากกว่า ครับ
ไม่น่าจะใช่ใบพัดเรือค่ะ คือความเป็นไปได้ที่จะโดนใบพัด นอนไม่หลับ
ต้องมาดูว่าต้องขอให้เห็นกับตาว่ามันเป็นไปได้ไหมเพราะว่าแผลเนี่ย
ผมดูภาพแล้วนะครับ ภาพเนี่ยมันก็คือค่อนข้างที่จะแบบ มันเส้นตรงแล้วมันก็ใหญ่
นะครับแล้วก็เขาถามว่าจะมีมีดฟันบนเรือผมก็เป็นไปไม่ได้ประเด็นนี้นะครับ
แต่ว่าจะโดนส่วนไหนเท่านั้นเองนะครับแล้วพอไปดูเนี่ยดูในนี้ ดูในเรือจริงนะครับ
มีความเป็นไปได้สูงที่จะไปโดนฟินตัวล่างมากกว่าใบพัดนะครับ
แล้วถ้ามันเป็นฟินตัวล่างจริงๆเราต้องมาหาคำตอบกันแล้วเจ้าที่ตำรวจต้องมาหาคำตอบแล้ว
นะครับได้มีการไปตรวจหรือยังเพราะว่าเอาไปลงไปหลายรอบผมว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะหายนะครับ
ก็เดี๋ยวนี้ต้องไปถามเจ้าที่ตำรวจต่อ

ต้องต้องหาคำตอบครับคือหาคำตอบคือ
สมมุติว่า เป็นอย่างที่ผมพูดจริงนะครับโดนฟินตัวล่างจริง
มีโอกาสจะตกจากจุดไหนได้บ้างดีกว่า นะครับ
เพราะถ้าเป็นข้างหลังเป็นไปได้ไหมอะ

ตัวต้องออกห่างหรือเปล่าอย่างที่ผมคิด
อันนี้ต้องช่วยหาคำตอบแล้วแหละ
นี่ค่ะที่หลายคนมองว่าน่าจะเป็นใบพัดเรือ
นายตั้มบอกว่าผมมองต่างไม่น่าจะเป็นใบพัดเรือ
น่าจะเป็นฟินที่เป็นลักษณะครีบอยู่ใต้แกนของใบพัดเรือมากกว่าครับ
นักข่าวก็เลยไหนเจอทนายตั้ม
ขอถามหน่อยว่ามีคนอื่นอีกไหม
ที่อยู่บนเรือที่อาจจะถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม
ที่ไม่ใช่แค่คุณปอกับคุณโรเบิร์ต
ที่เป็นคนสลับกันขับเรือที่เขาโดนกันไปสามเรื่อง
เรื่องของประมาทเป็นเหตุให้คุณแตงโมตกเรือ
เรื่องของเรือไม่มีใบอนุญาตเรื่องของการขับเรือแบบไม่มีใบอนุญาต
ทนายตั้มบอกแบบนี้เลยนะคะน่าจะมีอีก
ถ้าถามว่าน่าจะมีใครถูกแจ้งข้อหาเพิ่มอีกทนายตั้มบอกว่า
ก็เป็นไปได้ว่าคุณแซนแซน

คนที่สามที่อาจจะถูกแจ้งข้อหาหรืออะไรเนี่ย
ถ้าจะมีมันควรจะต้องน่าจะเป็นคุณแซน
เพราะอะไรเพราะคุณแซนอยู่ใกล้กับคุณแตงโมมากที่สุด
เพราะคุณแซนบอกว่าคุณแตงโมจับขาคุณแซน
ก่อนที่จะตกน้ำตามคำให้การของคุณแซนเองนะ
ทนายตั้มบอกว่าอันนี้ไม่ได้ไปอะไรคุณแซนนะ
วิเคราะห์ตามหลักการของกฎหมายนั่นแหละ
ถ้าถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะถูกแจ้งข้อหาด้วย
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นลักษณะของความประมาทเหมือนกัน

ว่าใครมีโอกาสเป็นคนที่สามมากที่สุด
ผมก็ยังคิดว่าต้องเป็นคุณแซน

มีความเป็นไปได้ที่จะถูกแจ้งข้อหา

แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการตั้งใจเนี่ยมันอาจเป็นการฆาตกรรมนะครับ ไม่ไม่มีครับ

ให้ทั้งฝ่ายที่ตกเป็นจำเลยกับหรือว่าฝ่ายที่เป็นฝ่ายโจทย์ฝ่ายสูญเสีย
ผมยืนยันว่าผมไม่ได้เป็นทนายให้กับจำเลยใครสักคนเลยนะครับ
แต่ว่าที่ผมมาวันนี้เนี่ยเพราะผมเห็นกับน้องแตงโมนะครับ
อย่างแรกคือน้องแตงโมเนี่ยรู้จักกับผม
แล้วก็เคยมาบ้านเคยไปกินข้าวกับลูกผมนะครับ
เป็นเหตุที่เมื่อคืนเนี่ยผมนอนไม่หลับนะครับ
ผมก็คิดว่าวันนี้ผมขอมาใช้สถานที่ดูเรือตรงนี้นะครับ
แล้วก็ให้พี่นักข่าวไปต่อประเด็นกันเอาเอง
ที่พี่นักข่าวหรือว่าที่ชาวเน็ตเนี่ยช่วยกันดูเนี่ยผมว่าเยี่ยมมากเลยนะครับ
ผมดูแล้วผมก็ยังเออคิดกันได้นะครับว่าเออมันมีความไปได้ในทุกรูปแบบนะครับ

นี่นะคะ ในเพจสิทธาเบี้ยบังเกิดเลยค่ะ ครับ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าผมคิดว่าไม่น่าใช่ใบพัดที่ทำให้เกิดแผลที่ขาแตงโม
แต่คิดว่าคือฟินแล้วก็ชี้ลูกศรเอาไว้ให้ดูแบบนี้
ที่ทำให้เกิดบาดแผลใหญ่ที่ต้นขาแตงโมจนทำให้แตงโมเสียเลือดมากและอาจหมดสติ

ว่าเห็นด้วยกับทนายตั้มไหมหรือว่ามีมุมมองที่แตกต่างกันยังไง
คุณผู้ชมบางท่านก็ส่งข้อความมาว่าสิ่งที่อยากรู้ที่สุดก็คือ
แผลเกิดขึ้นก่อนหรือหลังที่คุณตังโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพญา

เปรียบเทียบเทียบเคียงกับร่องรอยบาดแผลของคุณตังโมก็รู้แล้วว่าใช่ไม่ใช่อย่างไร
ทีนี้ตอนเที่ยงค่ะทนายตั้มไปที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
นำช่อดอกไม้ไปวางไว้อาลัยให้กับคุณแตงโม
วันนี้ที่โป๊เทียบเรือมีดอกไม้เยอะเลยนะคะ
เพราะว่าครบเจ็ดวันพอดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ครับ
นี่ค่ะก็มีคนเขียนข้อความวางเอาไว้

ข้อความซึ้งเยอะมากนะคะ
เนี่ยค่ะคนที่รักคุณแตงโมเยอะมากจริง
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ากรณีทนายตั้ม
ก็มีเสียงถามถ่ายอยู่เหมือนกันว่าทนายตั้ม
ทนายตั้มไม่ได้เป็นทนายให้ใครไม่ใช่เหรอ
แต่ทนายตั้มไปไปดูเนี่ยมันคือหลักฐานสำคัญทางคดีเลยนะ

มันไม่ไปทำลายหลักฐานอะไรเขาเหรออันนี้คนถามจริง

แต่สุดท้ายหลังจากทนายตั้มไป
เจ้าหน้าที่ก็คือล้อมเลยไม่ให้ใครเข้าไปแล้วค่ะที่เรือนะคะ

ความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิต

จากการไปล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพญาด้วยเรือสปีดโบ๊ท
มีห้าคนอยู่บนเรือนะครับ ตั้งแต่วันเกิดเหตุก็คือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
พระฤหัสสบดีที่แล้วแต่ว่าเวลาในกล้องวงจรปิด
ในในคลิปเนี่ยท่านจะเห็นว่ายี่สิบห้าเพราะว่ามันต่อเนื่องเข้าสู่เที่ยงคืน
เข้าสู่เที่ยงคืนอีกวันหนึ่งนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ ครบเจ็ดวันแล้ว
ดูหน่อยนะครับว่าห้าคนบนเรือสปีดโบ๊ทเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
คุณปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์นี่คือเจ้าของเรือสปีดโบ๊ท
เป็นผู้ชักชวนทุกคนมานั่งเรือแล้วก็ขับเรือด้วย
กุมภาพันธ์ประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นเวลาที่เขาให้การว่า
คุณแตงโมตกแม่น้ำเจ้าพระยาหลังเกิดเหตุเขาบอกว่าได้แจ้งกู้ภัย
แล้วก็ช่วยออกค้นหาด้วยหาทั้งวันทั้งคืนแต่ไม่เจอ
เข้าสู่วันใหม่ตีหนึ่งสิบห้านาทีสิบนาทีของยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ที่เขากับกลุ่มเพื่อนบนเรือเนี่ยกลับมารวมตัวกันที่อู่จอดเรือ
ก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้าน จนกระทั่ง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ก็คือค่ำของยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ปกับกลุ่มเพื่อนบนเรือ
ไปพบพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ปมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีอีกครั้ง
ในวันนั้นเขาถูกคุมตัวไปเจาะเลือดเพื่อตรวจหาสารเสพติด
แล้วก็แอลกอฮอลในร่างกายที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
รวมทั้งวันนั้นตำรวจแจ้งสองข้อหากับปอนะครับคือกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและการเดินเรือโดยไม่มีใบอนุญาต
กุมภาพันธ์ปใช้หลักทรัพย์ประกันตัววงเงินสองแสนบาท
ตำรวจมีเงื่อนไขเดียวนะครับในการให้ประกันตัวก็คือห้ามยุ่งเกี่ยวหรือว่าข่มขู่พยาน
แล้วต้องให้มาปากคำมาให้ปากคำกับตำรวจตามนัดหมาย
กุมภาพันธ์ปกับกลุ่มเพื่อนไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
แล้วบอกในรายการว่าจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโม
มีนาคมปมาที่สพเมืองนนทบุรีมาตรวจร่างกาย
แต่ว่าก่อนจะมาที่โรงพักเนี่ยไปที่วัดก่อนนะฮะ
วัดอินทรวิหารบังขุนพรมไปกับเบิร์ตนะครับโรเบิร์ต
เพื่อนอีกคนนึงที่อยู่ในเรือวันเกิดเหตุซึ่งสลับกันขับเรือ
เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณตังโม
ก่อนที่ช่วงเย็นที่สพเมืองนทบุรีเนี่ย
จะได้กราบขอเข้ามาคุณแม่คุณแตงโม
และวันเดียวกันนี้ตำรวจก็นำปอไปจำลองเหตุการณ์
ในช่วงเวลาแล้วก็จุดที่เกิดเหตุช่วงที่คุณแตงโมตกน้ำด้วย
ส่วนวันที่สองและสามมีนาคม คุณปอยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไร
นอกจากจะมีการเคลื่อนไหวให้ข่าวผ่านทางพี่หนุ่มกัญชัยที่คุณ
พี่หนุ่มกัญชัยโทรไปถามเรื่องบวชที่เขาบอกเขานับถือพุทธแม้ที่บ้านจะ
ส่วนกติกนะครับกติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์ผู้จัดการส่วนตัวคุณแตงโม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็อยู่ในเรือนั่นแหละ นะตามที่เธอให้การเข้าสู่ ค่ะ
ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ช่วงตีหนึ่งสิบนาที วงจรปิดอู่จอดเรือจับภาพเธอกับกลุ่มเพื่อน
ก่อนจะแยกย้ายกันกลับไปแล้วทุ่มครึ่งยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ก็มาที่ส
เธอไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเธอบอกว่าเธอได้เจอคุณแม่คุณตังโม
ช่วงที่ไปเกี่ยวกับศพของคุณตังโมแต่คุณแม่คุณตังโมบอกไม่เจอนะฮะยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์กติกกับแซน
มาให้ปากคำพนักงานสอบสวนแล้วมีการแถลงเปิดใจที่สพ.
เมืองนนทบุรี ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ไปออกรายการโหนกระแส หนึ่งมีนาคม กติกมาที่ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการอย่าไปโพสต์รูปภาพหรือว่าโพสต์ภาพศพคุณแตงโมช่วงเย็นวันนั้น
กราบขอขมาคุณแม่คุณแตงโมที่สพเมืองนนทบุรี แล้วก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีก นี่นะฮะ ค่ะ
วันเดียวกันตำรวจก็พากระติกไปจำลองเหตุการณ์นะฮะส่วนสองกับสามมีนาคม ยังไม่
มีความเคลื่อนไหวนะฮะ ทีนี้ค่ะมาดูไทม์ไลน์และความเคลื่อนไหวของแซนกันบ้างนะคะ
นายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ ก็เป็นอีกคนนึงที่อยู่บนเรือกับคุณแตงโม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
หลังเกิดเหตุเธอก็ร่วมค้นหากับกลุ่มเพื่อน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ตีหนึ่งสิบนาทีวงจรปิดที่อู่จอดเรือเห็นเธอกับกลุ่มเพื่อน
แยกย้ายกันกลับก่อนที่สักประมาณทุ่มครึ่งแซนไปเจอตำรวจที่สภ.เมืองนนทบุรีเป็นการให้การครั้งแรก ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ท้ายเรือเพื่อที่คุณแตงโมจะได้ปัสสาวะที่ท้ายเรือแล้วก็เสียหลักตกน้ำไป
เธอยืนยันว่าแม้คุณตังโมจะใส่ชุดบอดี้สูตรก็ปัสสาวะได้ โอ้โห ครับ
จนเกิดกระแสบอดี้สูตรในโลกโซเชียลอะค่ะทดลองการใส่บอดี้สูตรแล้วก็นั่งยองปัสสาวะว่ามันได้หรือไม่ได้ยังไง
ครับ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์แซนกับเพื่อนไปออกรายการโหนกระแสนะคะเธอก็ยังสาธิตอีกรอบนะคะท่านั่งอะค่ะ
แต่พี่หนุ่มเป็นคนนั่งเนอะแล้วเธอก็เป็นคนจับขาพี่หนุ่มลองดูล่ะค่ะ
สี่ทุ่ม ตำรวจนำตัวแซนไปจำลองเหตุการณ์ก็คือช่วงเวลาใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
เธอยอมรับว่าสับสน สับสนจุดที่คุณแตงโมตก ก็มีตำรวจหญิงทำท่าแทนคุณแตงโมนะคะ
หนึ่งมีนาคมแซนไปที่สพเมืองนนทบุรีไปตรวจร่างกาย
สี่ทุ่มแซนสดผ่านอินสตาแกรมของเธอเพื่อคลายประเด็นสงสัย
แต่คนก็ยังสงสัยกันต่อ สองถึงสามมีนาคม
แซนก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร ส่วนโรเบิร์ตค่ะ
นายภัยบูรตรีกาญจนานันต์เป็นเพื่อนของปอ
โรเบิร์ตเป็นคนที่ขับเรือตอนที่คุณแตงโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
ตามข้อมูลของตำรวจล่าสุดในวันนี้เลยนะคะ ครับ
ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์หลังเกิดเหตุโรเบิร์ตก็ช่วยกันหาคุณแตงโมแต่หาไม่เจอ
ทีนี้พอเข้าสู่อีกวันหนึ่งก็คือตีหนึ่งสิบนาทีของวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์

เห็นภาพในกล้องวงจรปิดที่อู่เรือ ก็คุณเบิร์ตกับกลุ่มเพื่อนมาที่อู่จอดเรือ
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับครับทุ่มครึ่งโรเบิร์ตกับกลุ่มเพื่อนบนเรือ
ไปพบตำรวจสพเมืองนนทบุรี ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
โรเบิร์ตไปให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองนนทบุรีอีกครั้งหนึ่ง
เขาถูกเอาตัวไปเจาะเลือดด้วยนะคะไปตรวจหาสารเสพติด
และตรวจหาแอลกอฮอลในร่างกายที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
โรเบิร์ตถูกแจ้งสองข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และเดินเรือโดยไม่มีใบอนุญาต ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์โรเบิร์ตใช้หลักทรัพย์ประกันตัวไป
วงเงินสองแสนบาทตำรวจมีเงื่อนไขห้ามยุ่งเกี่ยวหรือข่มขู่พยาน
และต้องมาให้ปากคำตามที่ตำรวจนัด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ครับ
โรเบิร์ตเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ไปร่วมรายการโหนกระแสค่ะ

ตามข้อมูลก็คือความดันขึ้นความดันสูงเพราะเครียดป่วยเลยเข้าโรงพยาบาล

มีนาคมโรเบิร์ตไปสพเมืองนนทบุรีไปตรวจร่างกายนะคะ
ก่อนหน้านี้เขาไปที่วัดอินทรวิหารบางขุนพรมกับปอ
ไปถวายสังขทานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโม
ช่วงเย็นก็กราบขอขมาคุณแม่คุณแตงโมที่สพเมืองนนทบุรี
วันเดียวกันตำรวจนำตัวโรเบิร์ตไปจำลองเหตุการณ์

ช่วงวันที่สองวันที่สามมีนาคมยังนิ่งอยู่นะคะ

คนหนึ่งคือจ๊อปนะฮะจ๊อปนิทัศน์กิรติสุธิสาธร
นะฮะซึ่งรู้จักกับโรเบิร์ต

เขาก็ช่วยค้นหาคุณแตงโมนั่นแหละ

ก็ไปพบพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี

ให้ผู้สื่อข่าวจะลองเปลี่ยนเสื้อตัว

ก็ไปเจอเรื่องบาดแผลก็เป็นประเด็นขึ้นมานะครับ

จ๊อปมาที่สพเมืองนนทบุรีนะครับ
ตรวจร่างกายแล้วก็ไปจำลอง

เมื่อวานนี้นี่ก็จำลองเหตุการณ์

พบพนักงานสอบสวนให้ปากคำกันอีกรอบหนึ่ง

คุณผู้ชมก็ลองนำไปเปรียบเทียบเทียบเคียงกันดู
แล้วลองพิจารณากันเอาเองว่าตกลงยังไง
แต่ละคนมีพฤติกรรมยังไงกันบ้าง